ส่วนเหตุการณ์นี้ก็ภาวะแล้วค่ะเกิดขึ้นในหอพักนะ
แล้วน้องนักศึกษาผู้หญิงเข้าห้องน้ำอยู่
ปรากฏมีผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามานะ
เท่านั้นไม่พอเอามือถือเนี่ยคุณคือชะโงกไปอยู่

ตรงบานเกร็ดที่มันเป็นรูระบายตรงห้องน้ำอะค่ะ
แล้วจะถ่ายคลิปน้องก็กรี๊ดลั่นแบบนี้เลยค่ะ
มีคนแอบถ่าย มีคนแอบถ่ายข้างหลัง
โหเสียงดังฟังชัดเลยค่ะคุณ ผู้ชมครับ

ห้องน้ำเข้าห้องน้ำอยู่เกือบเกือบตีสาม
ไอ้ผู้ชายคนนี้มันเข้ามาน้องก็กรี๊ดแล้วก็ตะโกนบอกมีคนแอบถ่าย
มีคนแอบถ่ายเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หอพักอยู่ที่ตำบลท่าขอนยางที่กันทรวิชัยของมหาสารคามนะคะ
นี่ให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคุณผู้ชมตอนตีสองสามสิบเก้าที่ คนร้ายมันขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาเนี่ยค่ะครับ
แล้วหลังจากนั้นก็มาก่อเหตุออกไปเนี่ยตอนประมาณตีสองสี่สิบห้า
ทีนี้นักข่าวของเรานะลงไปคุยกับเจ้าของหอพักค่ะ
คุณจิรชัดบัวสาย บอกว่าน้องฝั่งนักศึกษาผู้หญิงที่เสียหาย
เป็นผู้เสียหายเนี่ยนะคะอยู่ที่ชั้นหนึ่งพาไปดูจุดที่เกิดเหตุด้วย
ด้านหลังห้องพักเนี่ยไอ้ตรงนั้นน่ะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดู
มันมีเป็นเหมือนกับช่องระบายอากาศในห้องน้ำคุณผู้ชมพอนึกออกใช่ไหมคะ
แล้วบานเกร็ดมันหลุดหายไปมันก็เลยเป็น ช่องโหวนี่นี่นี่ You เห็นฝัน
เห็นไหมไอ้ตรงที่วนโวอยู่เนี่ยค่ะ บานเกร็ดเนี่ย อ๋อครับ
มันก็สูงสักประมาณเกือบเกือบสองเมตรนั่นแหละหลังจากเกิดเหตุน่ะ
ทางฝั่งเจ้าของหอเขาก็แจ้งช่างแล้วให้มาซ่อม
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เจ้าของหอเล่าให้ฟังค่ะ
ตีสองเกือบตีสามเมื่อวันที่สองเมษาที่ผ่านมา
ผู้ชายคนนึงนะเขาขี่มอเตอร์ไซค์ซูเมอร์เอ็กซ์สีเหลือง
ทะเบียนอะไรก็ไม่แน่ใจมันไม่ชัดเข้ามาจอด
แล้วก็เดินวนเวียนอยู่ตอนนั้นตอนตีสองเกือบตีสาม
เหมือนกับเขาดูสิมาดูรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ตรงหอ
แต่ละคันแต่ละคันจะขโมยอะไรหรือเปล่า ทีเนี้ยหลังจากที่ดูลาดเหลา
ดูมอเตอร์ไซค์แต่ละคันแล้วเขาก็มาก่อเหตุ ครับ
น้องผู้หญิงเนี่ยนะคะเขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะ
อาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ สังเกตเห็นแล้วแหละว่าไอ้ตรงรูระบายอากาศข้างบนเนี่ย
เกร็ดตรงเนี้ยมันมีมือถือสอดเข้ามาน้องก็ตะโกนกรี๊ดเลยค่ะ
ขอความช่วยเหลือฝั่งคนร้ายก็คงตกใจ
เพื่อนในหอพักก็วิ่งตามออกไปดูตอนนี้แจ้งตำรวจที่สพกันทรวิชัยแล้วนะ
ยังจับคนร้ายไม่ได้เลยอะแล้วอยู่กันยังไงต่อ
ต่อให้ตอนนี้เจ้าของหอจะเอาบานเกร็ดมาซ่อมแล้วก็จริง
แต่ก็ยังกลัวอยู่ดีนะคะกลัวว่าไม่รู้ว่าไอ้ที่ถ่ายอะ
ถ่ายอะไรไปได้บ้าง แล้วจะเอาไอ้คลิปนั้นน่ะไปแชร์ไปลงโซเชียลน้องก็จะเกิดความอับอายด้วย โอ้โหอยู่แบบนี้ก็ไม่ปลอดภัยเหมือนกันนะคะ ครับ ใช่ฮะ